คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดต้องใช้คำว่าเป็นวินาทีชีวิตจริง
รถจักรยานยนต์คันนึงนะคะขี่มาตามภาพก็จะเห็นแหละว่า
อาจจะค่อนข้างเร็วพอสมควรไปชนท้ายรถเก่งนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูตามลูกศรที่เราชี้มานี่ค่ะ
แล้วเห็นอะไรที่กระเด็นไปไหมคะคือหมวกกันน็อกคนขี่รถจักรยานยนต์
กระเด็นตัวคนขี่ก็กระเด็นตกกระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตคาที่เลยผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายพรชัยหงทองอายุยี่สิบสี่ไปพุ่งชนท้ายรถเก๋ง
วกกันน็อกกระเด็นไปทางร่างของนายพรชัยกระเด็นไปทางกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
รถเก๋งก็ถลายไปด้านหน้าท้ายรถเก๋งอะค่ะคุณผู้ชม พังยุบเข้าไปถึงห้องโดยสาร
กระจกหลังนี่ค่ะท้ายรถเก๋งยุบไปแบบนี้เลย กระจกหลังแตกนะคะ
ส่วนด้านหน้าก็ไปชนกระแทกกับด้านซ้ายของรถกระบะอีกคัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสติ๊กเกอร์ริมถนนโรจนะขาออกมุ่งหน้าวังน้อย
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอุทิยากลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
นายถิติพันธ์คนขับรถเก่งก็เล่าให้ฟังว่าขับรถเก่งออกมาจากบ้านพักในตัวเมืองพระนครศรีธุยา
มาคุยเรื่องงานที่ร้านสติ๊กเกอร์ หลังเอาของลงจากรถก็เข้าไปคุยในร้าน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังโครมอยู่หน้าร้านค่ะก็รีบออกมาดูปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือภาพสลดใจ
สลดใจมาก คือรถเก่งที่จอดอยู่คือเข้าเกียร์พีนะคะ
แต่ด้วยความแรงที่รถจักรยานยนต์พุ่งชนนะคะรถเก่งที่เข้าเกียร์พีเนี่ยถลายไปไกลเลย
ไปกระแทกกับรถที่จอดอยู่ข้างหน้าส่วนเนี่ยก็คือตามภาพเลยรถจักรยานยนต์ก็คนขี่กระเด็น
หมวกกันน็อกกระเด็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ญาติได้นำร่างของนายพรชัยไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไซงาม
แม่ของผู้ตายไปรับศพมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ญาติพี่น้องก็เดินทางมาแสดงความเสียใจกันเยอะเลยค่ะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนลูกชายบอกกับแม่ว่าจะออกไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับที่ทำงานนอกบ้าน
แม่บอกแม่เตือนไปแล้วค่ะเตือนลูกชายว่าขับรถกลับดีๆนะ ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุสลดแบบนี้กับลูกชาย ค่ะ
แม่บอกว่าจนถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมคะแม่ไม่กล้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
คุณแม่ทำใจไม่ได้คุณโรสลินคือมันเห็นภาพวินาทีชีวิตของลูกชาย ได้แต่ฟังจากญาติญาติญาติเล่าให้ฟัง ค่ะ
คือแม่บอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะที่ญาติญาติเล่าให้ฟังเนี่ยลักษณะของการจอดคือไม่ได้จอดอยู่ริมทางคือจอดอยู่ในเลนสองแบบนี้ค่ะ
แล้วรถเก๋งที่จอดไม่ได้เปิดไฟกระพริบ ดังนั้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุหรือเปล่านอกเหนือจากการขี่รถจักรยานยนต์มาเร็วอะนะ ค่ะ
คือรถจอดเลนสองไม่เปิด ไฟกระพริบด้วยตรงนั้นแสงไฟส่องสว่างน้อยด้วยไม่มีไฟแดงด้วยก็อาจจะไม่เห็น ค่ะ
รถจักรยานยนต์อาจจะไม่เห็นก็เลยพุ่งชนแบบเต็ม ใช่เขาบอกว่ารถน่ะมันจอด จอด คือนอกเลนขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไฟก็ไม่มีกับ
รถอาจจะวิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจังหวะไฟตรงนั้นก็อาจจะคลึมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็อาจจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
รถเก๋งจอดอยู่เลนซ้ายสุดซึ่งเลนซ้ายตรงนี้จอดได้
ส่วนรถอีกคันที่จอดที่เห็นในกล้องอะค่ะเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่เลนสอง
ตามที่ญาติเข้าใจนะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าของร้านสติ๊กเกอร์ที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
กำลังทำงานอยู่หน้าร้าน ได้ยินเสียงรถชนดังมาก
วิ่งออกมาดูผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋ง
ซึ่งจอดอยู่เลนซ้ายนะคะเขาบอกแบบนี้นะคะค่ะ
วกกันน็อกเนี่ยกระเด็นหลุดออกมา คนขี่รถจักรยานยนต์
ศีรษะก็เลยไปกระแทก โอ้โหขออภัยคุณผู้ชมจริงจริงนะ
คือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าสมองกระจายเลยนะคะ
กระเด็นไปทั่วบริเวณเนื่องจากหมวกกันน็อกกระเด็นไงกระเด็นหลุดไป
พอศีรษะกระแทกพื้นแบบแรงแรงอย่างเงี้ย โอ้โห เต็มเต็มเลยนะคะ ก็โดนเต็มเต็มเลย
คือเขายืนยันว่าเขาจอดรถตามปกติอยู่ในเลนซ้ายค่ะ
แต่ว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่ามีรถอีกคันนึงที่อยู่ซ้ายกว่านะ
คือเหมือนกับว่าอยู่บนทางเท้า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยใช่ไหม
คือเขาบอกอยู่บนทางเท้าเขาบอกแบบนี้
คือยืนยันว่าเขาจอดรถไม่ได้อยู่ในเลนส์สองไม่ได้อยู่แบบกลางถนนนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถที่จอดหน้าร้านเข้ามาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตแต่ กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราก็หนักเหมือนกัน
เรียกตัวคนขับรถเก่งที่ไปจอดรถเอาไว้ริมทางมาสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะเอาให้ชัดชัดชัวร์ว่าตกลงแล้วจอดรถอยู่ในเลนไหนยังไงกันแน่
คือจากการตรวจสอบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันมีรถคันหนึ่ง
คือเขาบอกว่ารถเนี่ยที่เป็นลักษณะพลิกอัพคันนี้อยู่อยู่บนทางเท้า อยู่บนทางเท้า
นั่นแปลว่ารถเก๋งก็อยู่ในเลนซ้ายสุดของช่องทางการจราจรแบบปกติใช่ไหม
ใช่แล้วเขาบอกว่าคือจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นที่สามารถจอดริมทางเท้าได้ ค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าตรวจสอบแล้วนะคะรถเก่งไม่ได้อยู่เลนสองนะคะ
รถเก๋งจอดอยู่เลนซ้ายสุดจริงแล้วก็ไม่ใช่ที่ห้ามจอดด้วยนะคะ
ก็เลยคาดว่าผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์มาชนท้ายก็อาจจะขี่มาเร็ว
แล้วก็ไม่ทันสังเกตว่ามีรถจอดอยู่
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวตรวจแบบละเอียดให้อีก

เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใครนะคะ